ก็อากาศมันร้อนขนาดนี้เนี่ยใครจะไปทนไหวล่ะครับน้องใบตอง
ว่าแต่ที่เย็นเย็นอร่อยที่น้องใบตองจะพามานั่นก็คือ
ร้านไอศครีมทิพรสสาขาเตาปูนนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งที่นี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นตำนานแห่งร้านไอศครีม
เพราะเขาเปิดมากว่าห้าสิบสองปีแล้วล่ะครับ
และตอนนี้ก็สืบทอดกันมาถึงรุ่นที่สามกันแล้ว
ถ้างั้นอย่ารอช้าเราตามน้องใบตองกับพี่เอเข้าไปดับร้อนกันเลยดีกว่าครับ
นี่อะตามหนูมา แม่เดี๋ยวจะพาไปแนะนำเจ้าของร้าน ได้ค่ะ
อ๋อเลิศค่ะมาค่ะนี่ค่ะเชิญครับสวัสดีค่ะ
คุณก้องเข้ามาดูแลในร้านเนี่ยกี่ปีได้แล้วคะ

เล่าประวัติคร่าวย้อนให้คุณผู้ชมได้ฟัง

พี่เกิดแล้วพี่เกิดแล้ว อ๋อ หาพี่เอ เลยอะ อุตส่าห์อุตส่าห์หันไปตบตา ก็แต่รู้เลยค่ะแล้วบอกแล้วเออพี่บอกเออพี่เกิดแล้วพี่เกิดแล้ว

ก็คือตั้งแต่รุ่นแรกเนี่ยเมื่อก่อนมีไอศครีมแค่รสชาติเดียว

เพราะว่าเดิมเนี่ยเขาชอบทำอาหาร
ชอบทำขนมอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
มาเริ่มคิดค้นละมา ทำสูตร ค่ะ

ขึ้น เพราะเมื่อก่อนยังไม่มีเครื่องทำไอศครีมง่ายๆ

ต้องใช้มือด้วยแล้ว ก็ต้องสั่งทำเครื่องแบบดีไซน์เอง เออ

ตอนแรกเป็นกะทิรวมมิตรครับ
ยังมีแค่รสชาติเดียวเนี่ยได้ผลตอบรับดีมาก ค่ะ
เราจะต่อแถวต่อคิวอะไรกันยาวเลย
เมื่อก่อนมันยังไม่มีกล่องโฟมไม่มี ที่เก็บความเย็นนะนะ ค่ะ
เขาก็จะใช้ไอศครีมมาตักใส่ถุงถุงแกงอะ
ถุง แกงแล้ว ก็ ใส่ถุงแกงแล้วสมสมัยนั้นอะ มันมันมี ขนมปังมันมีโคนมาเลยไหม แล้วก็ มัดแบบ แกงอะ แล้วก็ห่อกลับบ้านไปแล้วมันมัด อย่างเงี้ยเหรอ

คือไอศครีมล้วนๆอย่างนี้ ใส่ถุงแกงรัดยาง ใช่ ใช่
ที่บอกลูกค้าเยอะเยอะมากขนาดไหนถึงปากซอยเลยไหมคะ?

สมัยนี้ตำรวจดีแล้วไม่ดุแล้ว ก็เหมือนเดิม ก็
นายฟังอยู่ นายเตาปูนฟังกันเพียบเลยหนูไม่เกี่ยวนายหนู อันนี้ตัดออกได้ไหม ขอโทษครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นร้านที่ฮอตฮิตแห่งยุคเลยนะ
เพราะพอหมดยุคหนังกระติก มัดถุงมัดถุงแกง

แต่ตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้มีการตลาดอะไร
ยังไม่มีเลยครับเป็นไปโดยตัวเอง
ตาม ธรรมชาติ ใช่ปากต่อปาก บอกต่อไหม
ตอนไหนที่เริ่มมีรสชาติใหม่ขึ้นเพิ่มเติม

ก็จะมีแบบรสชาติเยอะขึ้นเกือบ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ รสชา ค่ะ
ค่อยๆ เพิ่มค่อยๆเพิ่ม ใช่ มาเป็น ทยอย เพิ่มขึ้นเพิ่ม ขึ้นจนพอประมาณรุ่นที่สอง
ก็มีถึงเกือบ ยี่สิบ รสชาติ ครับ
โอ้โห เยอะจริงๆเลยล่ะครับ
ซึ่งไอศครีมนั่นก็มีกะทิรวมมิตรเผือก
กะทิแมงลักช็อกโกแลตสตอเบอรี่
วานิลาวานิลาชิปนมสดนมชิป
ข้าวโพดชาเย็นชาเขียวกาแฟ
รำลูกเกดลิ้นจี่มะนาวงาดำและทุเรียน
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรสชาติที่โด่งดังของร้านเลยล่ะครับ

เดี๋ยวคงต้องขอจัดสักลูกให้ชื่นใจ
แต่รสชาติไหนจะครองใจลูกค้ามาอย่างยาวนาน
เราไปคุยกับคุณก้องกันต่อเลยดีกว่าครับ
ไม่ต้องอยากรู้ว่าไอศครีมรสชาติไหน
ที่เป็นแบบเอกลักษณ์ของทางร้านเลย
ถ้าส่วนที่เป็นเมนูที่เป็น เอกลักษณ์สมัยก่อน ค่ะ
จนมาถึงยุคปัจจุบันเนี้ยได้ก็คือ

คือเพราะว่าเราใช้แต่ไข่แดง เหรอ อ๋อ
มันหลักๆมันอยู่ที่ไข่ขาวครับ คืออ๋อมาถึงอีกหนึ่งเมนูขึ้นชื่อก็คืออ๋อ

หนึ่งสิ่งเลยที่ผมไม่ได้เปลี่ยนจากตอน แรกที่เข้ามาครับค่ะ คือ

เวลาเราสั่งสินค้าเราจะสั่งเป็นยังไงบ้าง?
สมมุติว่าผมจะทำไอศครีมวันนี้

ไม่งั้นมันเสียครับกะทิมันจะบูด อ๋อ

เราจะไม่เอาแบบ กะทิ พาสเจอไรซ์หรือกะทิฟรีซอะไรเงี้ยมาทำ ก็ จริง อะค่ะ
ก็คือใช้แบบวัตถุดิบที่จากธรรมชาติใช่
แล้วกะทิเนี่ยต้องเป็นแบบหัวหัวกะทิ
ที่มาใช้ทำทำไอศครีมหลักๆ มันจะได้แบบเข้มข้นหวานมัน ค่ะอ่า

โอ้ยเนื้อล้วนเลยอะ

ใช้เนื้อเยอะๆอย่างนี้ ถูกไหม เยอะมากๆ
ปกติไอศครีมเขาจะใส่พวกวัตถุกันสีสารคงตัวทำให้แบบแข็งไว
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราค่อนข้างเป็น homemade อะครับค่ะ
แล้วเราก็ไม่อยากไปใส่อะไรพวกนั้นลง ไป ค่ะ
ฤดูกาลไหนหรือปีไหนที่ทุเรียนราคาหมอนทองราคาสูงขึ้น

ถ้าไม่ กับธุรกิจจะเป็น อะไรจริงๆก็ คงไม่ขึ้นครับ อืมค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงอะไรที่เราปรับปรุงเพิ่มเติมในยุคของเราบ้าง
เราก็ต้องปรับตัวตามตามเขาอะครับ ตามกลุ่มลูกค้าที่เราเราอยากจะขาย
แล้วก็ช่วงนี้ก็ต้องเอาออนไลน์มาช่วยด้วย ใช่
ผู้ชมขาวันนี้บอกเลยว่าใบตองอะ
คุยกับพี่ก้องมาสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวใบตองขอเข้าไปดูสืบความลับข้างในเดี๋ยวเอามาฝากพี่เอเดี๋ยว ดู ว่าเมนู นี่รอตรงนี้ พี่เอรอตรงนี้ อะ อะ ไปไป ไปไป ไปตาม ตามได้ไป ดูด้วยไม่ได้เหรอ จริงเหรอใจร้อนอารมณ์นี้แบบให้ไปด้วยเหรอ ไปแล้วใช่ไหม เล่น ทัวร์น้องก็ต้องดูไปสิ ไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปด้วยกัน ให้หมดเลย ไปด้วยกันให้หมดเลยไปไป เชิญครับเชิญครับ เชิญครับผม อ่าแล้วแต่แล้วแต่พี่แล้วครับ เนียนซะไม่มีเลยนะน้องใบตองพอเข้าเรื่องวิธีการ
ทำทีไรก็ขอเข้าไปลองทำด้วยทุกที

มีหรือที่คุณก้องจะปฏิเสธ
ว่าแต่เมนูที่จะให้น้องใบตอง
เป็นคนทำเนี่ยเป็นเมนูอะไร
ต้องตามไปดูกันนะครับ

เมนูนี้ต้องทำยังไงอะไรบ้างใช้อะไรบ้างคะ
ก็เราจะใช้ตัวไอศครีมเนี่ย

ใช้ไอศครีม กะทิ รวมมิตรเท่านั้นกะทิรวมมิตร

เอาไข่เนี่ยไปเคลือบไอศครีมอืม

ตอง อ่าแค่นี้เลยเหรอคะ

แล้วหลังจากนี้เราก็จะไป แช่ ให้มัน เอาไป น็อกเย็น

เดี๋ยวมันแข็ง อ๋อ ตายแล้วกลัวทำไข่แข็งก่อนจังเลยนึกออกไหม เออมันดีตรงนี้แหละ

แล้วเราก็เอาไป ทำให้มันแข็ง แช่

ยังมีขั้นตอนที่เป็นเทคนิคพิเศษ
เฉพาะของทางร้านอีกหลายขั้นตอนเลยทีเดียว
กว่าจะออกมาเป็นไอศครีมทิพย์

เอาเป็นว่าเราตามพี่เอและน้องใบตอง
ไปรอชิมกันเลยดีกว่าครับ

พร้อมแล้วนี่คือเมนูทั้งหมดที่เราจะได้ชิมวันนี้นะคะ

ก็เริ่มจากนี้เป็นกะทิทรงเครื่องครับ
อันนี้เป็นแบบโบราณเลยใช่ไหม ใช่ครับข้าง

มะพร้าวน้ำหอมเค้กวานิลา

ครับเพราะว่าซอสสังขยาที่เห็นข้างบนนะครับ
เป็นซอสเมเปิ้ลใบเตย

ใช่ครับครับเราก็เลยเป็น ไม่หมื่นลี้ละ เป็นหมื่นมา เออ

นี่คือเป็นเมนูที่เรารังสรรค์ขึ้นมาใหม่ ครับ

จริงทานได้ครับ แต่อันเนี้ยให้มันทานง่ายขึ้น

ยั่วค่ะเลิศเป็นไงคะอืม

มันจะเค็มๆมันๆนัวๆมากขึ้น

ไม่ได้ ไม่เชื่อเด็กผู้หญิง ดูค่ะ อ้าปากค่ะ one two three โอ้ เข้าใจแล้ว อืม เป็นไงมันนัวนัวไหม

หนูจะไปเมนูต่อไปแล้วนะ ไป

อันนี้ดีกว่าหนูไม่เคยทานแบบต้นตำรับเขาเลย

แล้ว ครับ เม็ดบัว มะยมเชื่อมครับ ครับ อ๋อแล้วก็มีลูกชีส เม็ดบัว อันนี้เป็น มะยมเชื่อมอุ้ยเหมือนตอนเด็กๆอะเนาะ อืม อันนี้ลองทานดูนะครับ จะเป็นแครกเกอร์มะพร้าวครับ

ก็คือเราเห็นเขาแบบมีแบบเวเฟอร์อะไรอย่างเงี้ย
เราก็อยากจะมีอะไรที่เป็นของไทยๆบ้าง

แล้วก็เลยทำมาเป็นแครกเกอร์มะพร้าว

อะคุณผู้ชมคะหอมไปถึงที่บ้านเลยค่ะ ค่ะ ไม่

อ๋อเหรอ แหมอุตส่าห์ช่วยแล้วไม่ช่วยเอาเลยอะอะเอาใหม่ค่ะ

หอมหมื่นไม้ค่ะ อ้าว เป็นไง
เป็นไง อะ มันดีต่อใจมากมันเลิศ อะ
ผ่านไปสามเมนูค่ะพี่เอยังไม่หมด
ให้พี่เอทางนู้นเลยทางนู้นคือเมนูอะไรคะ

อะลอง ค่ะ ชิมก่อนจะ ตัดเลี่ยนไหม
ม

สายทุเรียนฟินดูหน้าฟิน

ส่วนใหญ่ที่อยู่ในจานครับเราจะทำเองหมดเลย
เพราะว่ารสชาติมันต้อง เข้ากับไอศครีมเรา อืม

แปลกใหม่แต่อร่อย

แล้ว ไอศครีมร้านนี้ทานแล้วไม่เลี่ยนค่ะ อืม
มันไม่หวานเลี่ยนมันกลมกล่อมแล้วก็น้ำตาลนะความหวานมันไม่ได้เยอะนะคะครับ

ได้ชิมของหวานเย็นๆกันไปเนี่ยเรียกว่าฟินกันไปตามๆกันเลยนะครับ
ซึ่งแต่ละเมนูที่คุณก้องเอามาให้ชิมกันในวันนี้ก็ล้วนแต่มีที่มาที่ไป
เราไปคุยกันต่อดีกว่าครับว่าเส้นทางการต่อยอดพัฒนาไอศครีมในรุ่นที่สามเป็นยังไงบ้าง
ผมก็เคยมาทานร้านไอติมทิพ รสเนี่ย นานตั้งแต่เด็กๆเลยครับ ที่ นี่
มันก็เลยมีความผูกพันกับร้าน นี้ครับเพราะตั้งแต่เด็ก ค่ะ
แล้วก็คุยกับเพื่อนๆครับ ว่าเออเราอยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่าง ค่ะ
ก็เราก็เห็นที่ร้านทิพรสเนี่ยน่าสนใจ เราก็เลยได้มีโอกาสเข้า มาทำในตรงนี้ อืม ค่ะ
เรามาชุบชีวิตร้านให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งอยู่บนตลาดไอศครีม ค่ะ
แล้วก็มันเป็นร้านแบบที่เป็นขายไอศครีมไทย
เราก็เลยวางคอนเซปต์เมนู Amazing อันใหม่เนี่ยไว้ว่าเราจะทำเป็นเมนูที่เป็นขายของไทย
หรือลืมไปแล้ว เนี่ยกลับขึ้นมา ค่ะ
มันต้องมีคนมาช่วยเราคิดเมนูไหมช่วยกันตัดสินใจยังไง

เราจะเอาเมนูนั้นเมนูนี้เข้าสู่ร้าน
ก็โหวตกัน ว่าความชอบเลยอื ม
แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มคิดจะขยับขยายละ อืม
ที่จะแบบจะเปิดขยายสาขาไปอีก

คือตอนนั้นเนี่ยมันจังหวะมันแบบโบ๊ะบะมากเลยครับ
คือเปิดได้ประมาณแบบไม่ถึงเดือนปุ๊บ

หาวิธีแนวทางในการปรับตัวยังไงบ้าง

การทำไอศครีมทำธุรกิจไอศครีม
มันน่าจะส่งยากมันจะ ละลายมันจะยังไงยาก

คือเรามีกระดาษของ ทางร้านเนี่ยครับ ค่ะ
ที่ใช้มาตั้งแต่แบบ สมัยก่อนเลยเนี่ย อืมสมัยก่อน

จนถึงอยู่เดินทางได้ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเลยครับ

เดี๋ยวให้คุณก้องฝากร้านหน่อยค่ะ
ก็อยากจะฝากร้านไอศครีมทิพรสนะครับ
เพราะว่าเมนูส่วนใหญ่เนี่ยต้องทำร้อน สด

วันนี้ขอบคุณคุณก้องมากนะคะ